แต่ว่าถ้าใครนะชื่นชอบการเดินแฟชั่นโชว์
ชื่นชอบการแสดงเสื้อผ้าสวย
นี่ต้องบอกว่างานนี้ต้องติดตามให้ดี
เพราะว่ามิลานแฟชั่นโชว์ต้องหลบไป
ปารีสแฟชั่นโชว์ต้องชิดซ้ายเลยทีเดียว
ถ้าหากว่าคุณไปเจอแฟชั่นโชว์งานนี้
เด็ดดวงอลังการทั้งนางแบบและเสื้อผ้าจ้า เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉัน นั้นรอมานาน เป็นยังไงบ้างคะคุณ โอ้ถ้ามงไม่ลงแล้วจะงงมาก ใช่สิ อลังการงาน
สร้างกันขนาดนี้แม่แต่ละคนนะเครื่องเต็มจริงๆ เลิศที่สุดเรียกได้ว่านางแบบวิกตอเรียเนี่ยต้องยอมสยบให้กับพวกเธอเหล่านี้ อ๋อ ค่ะงั้นก็ต้องเรียกว่านางแบบทรงเครื่อง
มาชุดใหญ่ไฟกระพริบปริบ นี่ข้าวต้มหรือว่าคนเป็นเดินแฟชั่นโชว์คะส่งเครื่องมาขนาดนี้ เขาจัดเต็มจริงๆค่ะต้องบอกว่า เอ้ยแต่สวย
งานนี้เป็นงานที่ไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นงาน
สำหรับสาววัยหกสิบอัพเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมงานนี้คัดมาแล้วว่าต้องเป็นสาวใหญ่
ผู้ที่มีประสบการณ์และความสวยโดดเด่นเท่านั้น

ทุกคนเนี่ยคัดมาแล้วนะคะคุณค่ะ

เพราะนี่คือการประกวดแฟชั่นของผู้สูงอายุค่ะ
เป็นหนึ่งในกิจกรรมของงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการ
จัดที่ตำบลนาเมืองเพชรอำเภอศรีเกาจังหวัดตรัง
ดูขนตาดิ โอ้น้องใบตองคุณพอจะประชันกับ ท่านคนนี้ได้ไหม
ไม่ธรรมดาดิฉันเห็นแบบนี้แล้วอยากจะสู้แต่ว่ายอมแพ้ดีกว่า
เจอจัดเต็มมากเจอขนตาแบบนี้เข้าไปน้องใบตองผมยังชิดซ้ายเลยครับโอ้โห
งอนทั้งเด้งแล้วก็มีสีสันสดใสด้วย
งานนี้เรียกว่าไม่ได้มีขีดจำกัดเรื่องของความงามเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นก็เลยสร้างความสุขและความสนุกสนาน
ให้กับผู้สูงอายุให้กับผู้ที่เกษียณอายุราชการที่มาร่วมงานกัน
แต่นอกจากนางแบบของเราที่สวยแล้วนะคะ
สิ่งหนึ่งที่มันสะดุดตาก็คือชุดนี่แหละค่ะ
ชุดที่เอามาใส่คุณสังเกตดีนะคะ
เนี่ยอันนี้เป็น ตระก้าตะกร้าเล็ก
น่าจะเป็นพวกตะก้าใส่ขนมจีน
แบบว่าใส่ขนมจีนขายในตลาดถาดละสิบบาทห้าบาทแบบนั้น

บางชุดเนี่ยก็ทำจากกระสอบปุ๋ยก็มีถุงพลาสติกก็มา
ทำมาเป็นหมวกเก๋กระสอบนี่เห็นไหม
ดีที่สุดเลยนะเนี่ยงดงามมากเลยค่ะ
เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจ
สำหรับใครที่พบเห็นมากมายอย่างแน่นอน
พอขึ้นชื่อว่าเป็นการประกวดแล้ว
มันก็ต้องมีการคัดเลือกผู้ที่ชนะเลิศในการแข่งขัน

คุณยายพร้อยบัวเรืองอายุแปดสิบเอ็ดปีท่านนี้นี่เอง
คุณยายพร้อยนี่ก็งามพราดพร้อยพริ้งเพลิดมาเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าคุณยายมาในชุดราตรีกระสอบสีฟ้าสดใส
แล้วก็รับทั้งมงรับทั้งถ้วยรางวัลและสายสะพาย
เอายายพร้อยยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียวนะคะคุณยายค่ะ
โอ้โหดูสิดูสิสวยเก๋ที่สุดเลย
งานนี้คุณผู้ชมพูดได้เลยว่าแหมทุกคนนะลืมอายุ
แล้วก็ได้ย้อนวัยมาสร้างความสุขความสนุกสนานร่วมกัน
และนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการเต้นรำ
รำวงย้อนยุคแต่งตัวกันสวยมาเต้นรำให้พร้อมเพลียงกัน

เป็นต้นแบบเลยของศิลปินดังในยุคนี้เห็นไหม
เครื่องแบบเครื่องแต่งกายท่าต้องเหมือนกันต้องเป๊ะเห็นไหม

เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นที่ประทับอกประทับใจ
อยากจะได้ชุดเอามาใส่สักสองสามวันเหมือนกัน
เพราะว่าชุดแต่ละชุดนี้บันเจิดเลิศล้ำไอเดียดีมาก
ฉันสงสัยนะว่าคุณป้าต่างคุณยายต่างเนี่ยเขามีความตั้งใจในการที่จะทำไหม
กระทั่งทำชุดออกมาเพื่อใส่ประกวด
คุณยายพร้อยเนี่ยอายุแปดสิบเอ็ดแต่ดูแข็งแรงมาก
ยังแข็งแรงใส่ชุดสวยแล้วก็ยังเป็นนางแบบได้อยู่เลย

แบบฉบับที่คุณควรนำไปเป็นเยี่ยงอย่าง
ในอนาคตดิฉันจะดูคุณยายพร้อยเอาไว้นะคะ
เพื่อความแข็งแรงและสุขภาพจิตที่ดีนั่นเอง